คู่นี้เขาซีกันมากแล้วแบบเทศกาลไหนต่างก็ชอบแต่งตัวแบบเรียนแบบกันตลอดเลยค่ะ
ก็มีเขาเรียกอะไรคอนเทนต์ปังตลอดเลยค่ะ
ว่าจะเป็น รูป คู่ เอ่ย แฟชั่นแฟใจมันสุดยอดจริงๆค่ะ แล้วความสวยของพี่เอศุภชัยนะคะ บอกเลยตอนนี้ยิ่งอยู่ยิ่งชายค่ะ ถ่าย แบบ เต้น เต้นนะ

มีละครรวมกันทั้งหมดสามเรื่อง

นางนำไปขอมาแล้วได้ไงคุณผู้ชม
และล่าสุดค่ะละครเรื่องที่ถ่ายทำกับหนุ่มเจมส์จีรายุกับเต้ยจรินพรก็เตรียมลงจอแล้ว

นางบอกว่าตื่นเต้นมากแบบแทบจะกรี๊ดกับพี่เอเลยล่ะค่ะ

ที่ทั้งหมดที่ถ่ายอยู่สามเรื่อง

แล้วก็กำลังจะออนวันที่ หก มิถุนายนนี้
ตื่นเต้น มาก ตื่น เต้นมากจะ on แล้ วจะ on แล้ว อันนี้กำ
ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะออนแล้วอะ
ถ่ายทำอยู่สองเรื่องตอนนี้ก็เจ็ดวันเลยค่ะ

เรียกว่าปังจริงนะคะทั้งคู่เลยนะคะ
ทั้งแม่เอสุปชัยแล้วก็ลูกด้าอแมนด้าจ้า

เพราะว่าพี่เอสุปชัยตอนนี้ก็เป็นน้องไอไปแล้ว
เป็นดาราท่านหนึ่งไปแล้วไม่รู้ใครจะดังกว่าใครแล้ว
นี้งงไปหมด เออนะคะ เออ